จะพาคุณผู้ชมไปดูเพื่อนซีกันหน่อย
พี่เอ๊ชุติมากับพี่ต้อมรัชนีกร
เซ็กซี่ตัวแม่ระดับนี้เขาเต้นกันยังไง
ไปชมกันในช่วง เจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ เป็นสองสาวเพื่อนซี้กันมานาน
ค่ะก็พี่เอ๊ชุติมากับพี่ต้อมรัชนีกรนะสิคะ
เรื่องความสวยไม่ต้องบรรยายเปลืองน้ำลายเปล่า
ทรงดีคงที่คงทนเวลาไม่เคยทำร้ายเรา
มีแต่เราอะค่ะทำร้ายกันเอง
เชื่อแล้วล่ะค่ะซีสว่าสนิทกันจริง
ทำยังไงเพื่อนก็ไม่มีคำว่าโกรธกันแน่
ดูจากสีหน้าแล้วไม่มีเคืองกันแน่นอน
อุตาอุตาทั้งศอกทั้งเข่า
เกือบลืมไปเลยนะคะเนี่ยว่าเพื่อนเสียค่ะ